คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งประเด็นที่เราติดตามกันมาต่อเนื่อง
นั่นก็คือค่ารักษาพยาบาลและค่ายาของโรงพยาบาลเอกชนต่าง
การประชุมของคณะกรรมการ
การดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ
รวมถึงในส่วนที่เกี่ยวข้อง
ตอนนี้นะครับทางสมาคมโรงพยาบาลเอกชนออกมาแถลงข่าว
ยืนยันว่าค่ารักษาของโรงพยาบาลเอกชน
เป็นไปตามพรบสถานพยาบาลและประกาศกระทรวงสาธารณสุข
แต่ที่มีความจำเป็นต้องมีราคาสูง

ไม่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล
จึงต้องบวกเพิ่มไปในราคายานะครับ
ซึ่งเรื่องนี้นายแพทย์พงพัฒน์ปธานวนิษฐ์นะครับ
นายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชน
ได้ออกมาเปิดเผยถึงกรณีที่หลายฝ่ายออกมา

ค่ารักษาพยาบาลของโรงพยาบาลเอกชน
ที่มีราคาแพงเกินจริง
คุณหมอพงพัฒน์ประธานวนิษฐ์ยืนยันนะครับว่า
ค่ายาและค่าใช้จ่ายต่างของโรงพยาบาลเอกชน
เป็นไปตามพระราชบัญญัติสถานพยาบาล
และประกาศของกระทรวงสาธารณสุขใช้

ก็ยึดถือปฏิบัติมาโดยตลอดจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ
โดยค่ายาในโรงพยาบาลเอกชน
ประกอบด้วยรายละเอียดมากมาย

เพราะจะรวมไปถึงต้นทุนการจัดซื้อจัดหาการขนส่ง
การจัดเก็บรักษาที่ได้มาตรฐานเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่าง
รวมถึงบริการของบุคลากรที่จำเป็น

หากเป็นโรงพยาบาลรัฐจะได้รับการสนับสนุน
แต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนสิ
เอกชนต้องจ่ายเองทั้งหมดเช่นค่าจ้างเพศัตริย์
ทำให้ต้องบวกเพิ่มไปในราคายานะครับ
ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่าคนไทยล้มละลายจากค่ารักษาพยาบาล

จากคนไทยทุกคนสามารถไปรับการรักษาพยาบาล
สิทธิ์ของตัวเองทั้งหลักประกันสุขภาพ
สิทธิ์ประกันสังคมแล้วก็สิทธิข้าราชการ

ดังนั้นจะมาบอกว่าคนไทยล้มละลายจากค่ารักษาพยาบาล

อกจากนี้ยังมีสิทธิ์เจ็บป่วยในกรณีฉุกเฉินตามกฎหมาย
หรือว่ายูเซฟที่สามารถเข้ารับการรักษาพยาบาล

โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายภายในไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงอีกด้วย
อันนี้เป็นคำแถลงเป็นถ้อยแถลงของนายแพทย์พงพัฒน์นะครับ
ประธานวณิชนายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนนะครับ